แต่ว่าเรื่องราวของกินก็ยังไม่หมดนะคะ

และปลอบใจตัวเองมาฝากตัวเองเช่นเดียวกันด้วย

สำหรับเมนูที่เป็นอาหารพื้นถิ่นหากินได้ในกรุงเทพ
คุณผู้ชมเรียกร้องมาว่าในกรุงเทพ
อยากจะลองทานอาหารพื้นถิ่นอร่อยภาคเหนือไปแล้ว

ภาคใต้ก็ต้องมีก็ต้องมาค่ะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่า
มีร้านอร่อยเป็นอาหารพื้นถิ่นภาคใต้
ที่อยู่ในกรุงเทพร้านไหนที่เด็ดบ้าง

นี่คือแบบที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสิว่า
หากพูดถึงอาหารปากใต้ขึ้นมาเมื่อไหร่
ต้องนึกถึงความเผ็ดร้อนถึงเครื่องถึงรสกันอย่างแน่นอน
เพราะในทุกตำรับเมนูพื้นถิ่นของอาหารใต้
คือความใส่ใจในการเฟ้นหาวัตถุดิบที่สดใหม่
มาปรุงเป็นเมนูคู่ครัว
ดังเช่นความอร่อยของร้านนี้
ที่ยกความจัดจ้านแบบยกครัวสุราธานี
มาไว้ในเมืองกรุงกันเลยค่ะ
สำหรับร้านจันหอมร้านนี้ค่ะ
ร้านจันหอมตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบ

เป็นร้านอาหารใต้ตำรับสุราธานี
ที่สืบสารความอร่อยมาโดยคุณภูนศรีสาริคาร
หรือที่ใครเรียกกันว่าแม่แต้ว
ดีกรีระดับแชมป์การแข่งขันทำอาหารปี สองพัน
แถมยังรักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ
จานที่ร้านนี้แม่แต๋วคุมเองทั้งนั้น
ร้านจันหอมเปิดมา สิบแปด ปีพอดีลูกเดือนนี้

ตรง วัตถุดิบอะลูกมันจะสด

ปู่ย่าตายายกินมายังไงป้าก็อนุรักษ์รสชาติอันนั้นไว้
คุมเองแบบนี้ก็ไม่แปลกเลย
ผู้คนที่มาลองลิ้มชิมรสต่างก็ติดอกติดใจ

จนทำให้ในแต่ละวันที่ร้านจันหอม
มีลูกค้าแวะเวียนมาชิมความจัดจ้าน
ตำรับสุราชอย่างไม่ขาดสาย
แล้วคุณลูกค้าเหล่านี้เขามาลองชิมเมนูไหนกันบ้าง
ต้องไปพิสูจน์กันสักหน่อยค่ะ
ที่ร้านจันหอมนี่เมนูถึง สองร้อยห้าสิบ เมนูนะลูก
แกงส้มแกงคั่วแกงไตปลาผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง
แกงเขียวหวาน ครบ
ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย
เพราะมีทั้งรสจัดและรสเบาให้ได้ลิ้มลอง
ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหอยใบชะพลู
สเข้มถึงเครื่องแกงหอมมันน้ำกะทิ
แกงส้มปลากระบอกรสจัดจ้านตามแบบสุราษฎร์ขนานแท้
กบทอดขมิ้นโรยหน้าด้วยกระเทียมทอด
ทั้งหอม ทั้งมัน
ห่อหมกบ้านจันหอมรสกลมกลม
ผัดสตอกะปิเครื่องทะเลครบรส
และห้ามพลาดกับเมนูน้ำพริกแมงดาแห้ง
ที่ต้องกินแกล้มกับผักจานโต
ปิดท้ายเบากับเมนูของหวานตามฤดูกาล
ที่จัดมาให้ได้กินกันตลอดทั้งปี
ร้านจันหอมอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิ
แล้วก็จะเจออาหารสดอร่อยแล้วราคาไม่แพง
ที่ร้านจันหอมนะคะ ไม่ผิดหวังแล้วค่ะ
ใครอยากลิ้มชิมรสอาหารใต้ตำรับสุราษฎร์ธานี
ดินแดนที่อุดมไปด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศ
แบบที่ร้านจันหอมยกครัวใต้มาให้คุณได้ลอง
เชิญเลยที่ซอยรามคำแหง๒๑
ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
สามารถขับรถไปได้มีลานจอดรถสะดวกสบาย
หากไปที่ร้านแล้วติดใจในรสชาติ
เข้มข้นของเครื่องแกงร้านจันหอม
ทางร้านก็ยังมีน้ำแกงสูตรเข้มข้น
ขายกันที่หน้าร้านให้คุณได้นำกลับไปปรุงต่อ
แบบง่ายอร่อยได้ไม่แพ้ฝีมือแม่แต๋วเลยล่ะค่ะ
มีแต่ของเด็ดแบบนี้ต้องรีบไปรอยกันแล้วนี่

ไม่ได้โม้อันนี้สมรัก
ผมจะบอกว่าผมเคยไปทานแล้วที่ร้านนี้จานหอม
อร่อยมากแล้วก็เมนูแกงส้ม

ปลากระบอกแหละแต่ใส่อะไรนะใบบอนเหรอบอนเหรอก้านบอน

นั่นแหละอร่อยมากเลย

เพราะว่าคนที่ชอบทานอาหารใต้เนี่ยก็ชอบทานแกงเหลือง
แกงส้มหรือว่าพวกแบบแกงคั่วอะไรอย่างนี้นะ